คนตายเนี่ยอายุหกสิบแปดนะคะคนก่อเหตุเนี่ยอายุห้าสิบสี่
เป็นเพื่อนบ้านกันเหตุการณ์เกิดขึ้นริมถนนสายลำปางงาว
นะคะที่จังหวัดลำปางนี่ค่ะสภาพผู้เสียชีวิตคือนอนตายอยู่
ริมถนนเลยหัวเหอหน้าเนอร์นี่มีร่องรอยถูกทำร้ายนะ
คือถูกต่อยตามหน้าตามตัวเนี่ยฟกช้ำไปหมดเลยนะคะ
ผู้ตายเนี่ยชื่อชนะเดชค่ะอายุหกสิบแปดปีครับ
คนก่อเหตุชื่ออัศวินอายุห้าสิบสี่ปี

นั่งรอมอบตัวอยู่อันนี้ของที่ตกพบอยู่ใกล้ตัวผู้ตายนั่น

นั่นก็โดนใส่กุญแจมือเรียบร้อยแล้ว

แล้วต่อยอีท่าไหนถึงตายได้ขนาดนี้

เริ่มจากแม่ของนายอัศวินเนี่ยเคยจูงหมาออกมาเดินเล่นหน้าบ้านแล้วก็ถูกลุง
พูดต่อว่าประมาณว่าอย่าเอาหมามาเดินแถวนี้ได้ไหมหมามันชอบขี้ อัศวิน พอได้ฟังเรื่องเล่าจากแม่ว่าเนี่ยเดินผ่านบ้านข้างๆแล้วโดนบ้านข้างด่า อืม
อัศวินก็โกรธแทนแม่ค่ะ ก็เลยไปทะเลาะกับลุงชนะเดช
และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาสองคนนี้ก็เลยไม่ถูกกันระหองระแหงกันมาตลอด
เมื่อเช้าอัศวินจูงหมาตัวเดิมออกมาเดินเล่น ก็มีปากเสียงกับลุงชนะเดชอีก
อัศวินบอกว่าลุงชนะเดชถือพลั่วเหล็กกระด้ามเหล็ก

อัศวินก็เลยป้องกันตัวด้วยการ
ชกเข้าไปที่หัวชกเข้าไปที่หน้า
แล้วชกเข้าไปตามตัวของลุงชนะเดชหลายครั้ง
ลุงแกล้มลงตายเลยค่ะ มามึงมามามาด้วยวิสัยลูกมันตายเนาะเขาก็รอเขาใส่กะกำมันกำสองมือขั้วกำมือซ้ายเล็กกำมือขวา
ที่ผู้ต้องหาเขากล่าวอ้างนะ ใช่ค่ะ ทีมข่าวได้ภาพกล้องวงจรปิดใกล้จุดเกิดเหตุมานะคะ
ตอนหกโมงสามสิบเก้านาทีค่ะนี่อัศวิน

แล้วก็เดินข้ามไปอีกฝั่งถนนหนึ่งจะพาไปเดินเล่นพาไปอึอะไรแบบนี้นะคะ
เข้าห้องน้ำเจ็ดโมงสี่นาทีอัศวินเดินจูงหมากลับมาที่บ้าน
แต่ในมืออัศวินอะไหนดูตอนเดินกลับหน่อยสิ
เขาบอกในมือไม่ได้มามือเปล่าในมือถือท่อนเหล็กหรือท่อนไม้อะไรไม่รู้
กลับมาด้วยเห็นไหมเห็นไหมที่เขาเนี่ย

แล้วก็ท่อนไม้วางเดินไปด้วย

ร่างกายลุงชนะไปแล้วลุงชนะเดช
สามนาทีผ่านไป

ร่างกายที่โรงพยาบาลแล้วก็สอบปากคำที่สพเมืองลำปางนะคะ
ซึ่งการสอบปากคำก็มีพ่อแม่ของอัศวินร่วมฟังด้วย

ทีนี้จังหวะที่นำตัวเข้าห้องคุมขังอะค่ะ
ทีมข่าวก็พยายามสอบถามนายอัศวินนะคะว่า

ให้การอะไรไปบ้าง
ไม่ให้สัมภาษณ์ครับ อยากขอความเห็นใจในสิ่งที่เกิดขึ้นบ้างไหมคะว่ายังไง ไม่ไม่ให้สัมภาษณ์ครับไม่ให้สัมภาษณ์
ครับ ไม่ไม่ให้ข้อมูลอะไรเลย ไม่ไม่ให้สัมภาษณ์

แต่ยอมรับว่ามีปัญหาขัดแย้งเรื่องการเลี้ยงหมามานานแล้ว

วันเกิดเหตุเนี่ยก็อย่างที่เห็นในกล้องวงจรปิดเห็นใช่ไหม
ลูกแม่ก็พยายามเดินเลี่ยงไปฝั่งตรงข้ามแล้วเพื่อจะได้ไม่มีปัญหากัน
แต่นายชนะเดชก็ยังเดินมาหาเรื่องเอาเหล็กตีลูกแม่จนแขนเจ็บ
พ่อของอัศวินก็เล่าว่าต้นเหตุจริงคือประมาณสักปีสองปีก่อน
พ่อเนี่ยพาหมาไปเดินเล่นมันไปขี้จริง
มันไปขี้หน้าบ้านลุงชนะเดช
ก็ด่าทุกคน ย้ำ ลูกพ่อป้องกันตัว ตอนนี้กำลังหาเงินมาประกันตัวลูกอยู่
พ่อเองก็จะสู้คดีให้ลูกจนถึงที่สุดเหมือนกัน
เขาเอาเหล็กแป๊บฟาดนะลูก

และทั้งที่ลูกเขาเนี่ยลบเดินไฟตั้งตั้งเรือนแพร่แล้วใช่ไหม

เขาป้องกันตัวเองแค่นั้น
เพราะว่าไอ้นั่นเอาเหล็กมาตีอะ
อืมแล้วพ่อยื่นประกันตัวไหมคะ
ชั้นนี้ทางตำรวจว่ายังไงประกันตัว

คุณแม่ก็เดือดเหมือนกันนะเอาพี่เคี่ยวจะช่วยประกันไหมล่ะ
ต่อให้พี่เคี่ยวอยากช่วยอาจจะช่วยไม่ได้นะคะไม่ได้คนในครอบครัว
ก็ต้องคุณพ่อคุณแม่แต่คุณพ่อก็บอกว่าจะหาเงินมาประกันตัวนั่นแหละนะ
ทีมข่าวเราก็เลยไปดูที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ทีนี้ดูตามแผนที่หน่อยดีกว่าระยะทางมันเป็นแบบไหน
ตรงจุดเกิดเหตุตรงจุดหน้าบ้านเป็นแบบนี้หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ
บ้านของลุงชนะเดชผู้ตายกับอัศวินเนี่ยอยู่ห่างกัน หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร
ก็ไม่ได้ใกล้มากนะคะครับห่างกันร้อยห้าสิบเมตรค่ะ
อยู่ติดถนนใหญ่ทั้งคู่จุดที่ครอบครัวของอัศวินพาหมามาเดินเล่น
แล้วก็ไปอึเนี่ยจะอยู่ถนนอีกฝั่งของบ้านตรงเกาะกลาง
ซึ่งไม่ผ่านหน้าบ้านลุงชนะเดช และจุดที่ลุงชนะเดชตายก็ไม่ใช่หน้าบ้านตัวเองด้วย
แต่ก็คือข้ามถนนมาอยู่ใกล้ๆจุดที่ผู้ก่อเหตุก็คืออัศวินพาหมามาอึนั่นแหละ
ทีมข่าวคุยกับชาวบ้านแถวนั้นทุกคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าครอบครัวของนายอัศวินคนก่อเหตุเนี่ย
ปกติไม่ค่อยสูงสิงกับใครเท่าไหร่

ที่ดินเอ่ยน้ำเอ่ยเสียงเอ่ย

บ้านบอกว่าเอาจริงนะ ก็แอบสงสาร อัศวินเหมือนกันนะ
เพราะเขาก็ใช้ชีวิตปกติเป็นกิจวัตรอยู่แล้ว

ทีนี้ก่อนเกิดเหตุสามวันเนี่ยนายชนะเดช

วันเกิดเหตุอัศวินก็พยายามเลี่ยงไม่ผ่านหน้าบ้านแล้ว
แต่ลุงชนะเดชแกก็ยังเดินตามมาอีก

เขาเลยบอกว่ามันคงเป็นฟางเส้นสุดท้ายแล้วมั้ง
คงถูกด่าเรื่องพ่อเรื่องแม่อีกก็เลยของขึ้น
คนนี้เขาก็เขาก็ทำตามหน้าที่ของเขาก็คือ
พาหมาไปขี้ไปอะไรอะไรแค่นั้น

ก็คือไม่ยอมจบไงพูดแล้วบอกให้เขาแล้วแต่ตัวเองไม่ยอมจบ
กูจะเอาให้ให้ถึงที่ก็โดนสวนไปเลยไง
คนที่ตายเนี่ยก็ มีปัญหากับเขาเอง เขาก็พยายามเลี่ยงของเขาแล้วอะไรประมาณนั้น
นี่แหละค่ะเบื้องต้นนะคะศพของลุงชนะเดชเนี่ย
ญาติก็นำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดเชตวันวัดที่จังหวัดลำปาง
นะคะ นางวรภาภรรยาลุงชนะเดชก็บอกว่าสามีก็ชอบมาเก็บกวาดใบไม้หน้าบ้านทุกๆเช้าไอ้ที่เห็นว่าถือพลั่วถือคราดด้ามไม้น่ะ เขากวาดบ้าน ครับ อ่า
ส่วนท่อนเหล็กเนี่ยใช้เป็นไม้เท้าพยุงเดิน ฉันเชื่อว่าสามีไม่ได้ไปทำร้ายคู่กรณีก่อนหรอกป้าเชื่อแบบนั้น
อายุก็เยอะอะเอาอะไรไปสู้

ป้าว่าอัศวินทำเกินไปไหม มันจะมีใบไม้มันเยอะไงเขาจะเอาคากไปแล้วเอาเอาอะไรนะคะพวกไปขุดดินให้ขึ้นมา
เพื่อไม่ให้น้ำมันลงท่อนะคะ ดังนั้นเขาก็ไม่ได้เตรียมการที่จะไปทำร้ายใคร
ไม่ได้เตรียมการถามจริงเขาเป็นคนดุหน่อย
แต่ใจดีจะไม่เอาเรื่องใครค่ะ
ทำอะเราไม่ว่าทำไมทำถึงตาย เพราะมันการต่อสู้อะไรหรือเปล่าเราก็
รู้เพราะเราไม่เห็นแต่มันคนแก่แล้ว

เมืองลำปางก็คัดค้านการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวน
เพราะเห็นว่าเป็นคดีอุกชะกันแล้วก็มีผู้เสียชีวิตด้วย
เบื้องต้นจะนำตัวไปฝากขังศาลจังหวัดลำปางพรุ่งนี้ค่ะ